สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สุดสัปดาห์นี้นะคะประเทศไทยของเราหลายพื้นที่ฟ้าเปิดนะคะ
ท้องฟ้าสดใสแดดดีเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเหมาะแก่การท่องเที่ยวค่ะ
ในขณะที่พี่น้องเกษตรกรนะคะต้องเลือกปลูกพืชให้ดีปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยนะคะ

คุณผู้ชมค่ะภาคเหนือมีอากาศฝนปนร้อนนะคะ
เกษตรกรควรใช้วัสดุคลุมดินป้องกันการระเหยของน้ำค่ะ
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและเพลี้ยค่ะ
เช่นเดียวกันกับภาคอีสานนะคะที่มีอากาศฝนปนร้อนเช่นเดียวกัน
เกษตรกรวางแผนการใช้น้ำให้ดีค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศฝนปนร้อนค่ะ
เกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและเพลี้ยควรใช้น้ำนะคะ
ให้อย่างประหยัดเลยแล้วก็ใช้ไม้ค้ำยันกิ่งให้แข็งแรงค่ะ
คลื่นลมสงบเหมาะกับการออกเรือค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้อากาศฝนปนร้อนนะคะ
เกษตรกรควรทำแนวไฟป่าค่ะ
แล้วก็ระวังโรคแป้งในเงาะด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นใครจะไปเที่ยวไหนสุดสัปดาห์นี้นะคะ
ไปเลยค่ะแต่อย่าลืมนะคะทาครีมป้องกันแดดกันด้วย
ไปดูนกฟรามิงโก้คุณผู้ชม
และขาเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูด้วยค่ะ

เพื่อให้เด็กได้ชมนกได้อย่างมีความสุขค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ